คุณผู้ชมคะอย่างที่คุณผู้ชมทราบนะคะว่าเหตุการณ์นี้
มีหนูน้อยที่รอดชีวิตหนึ่งคน
เพราะน้องหลับแบบนิ่งเลย ครับ
คนร้ายคิดว่าน้องตายแล้วน้องก็เลยรอด
ซึ่งไปช่วยเด็กที่รอดชีวิตเพียงคนเดียวอะค่ะ
ภายในศูนย์เด็กเล็กเนี่ยค่ะเธอบอกว่าพอสิ้นเสียงปืน
คนร้ายหนีไปเธอคิดในใจว่ารอดน่ะ
ต้องมีคนรอดต้องมีเด็กรอดหลงเหลืออยู่บ้างนะ
มีเด็กอยู่คนนึงค่ะ อยู่ด้านในสุดของห้อง
น้องนอนหลับ หันหลัง
บนที่นอนไม่มีคราบเลือดอะไรเลย
น้องนิ่งนะคะนิ่งอยู่แบบนั้น ครับ
น้องรอด อุ้มน้องแล้วรีบวิ่งออกมาข้างนอกเลยค่ะ
เขาก็พาพนักงานกองช่างไปหาหมอเราก็เลยคิดว่า ข้างในน่าจะมีน้องที่รอดเพราะเราได้ยินว่าเขาเข้าไปในห้องศูนย์เด็กเข้าไปดูอ่าก็มอง เห็น เห็นน้องที่โดนที่โดนฟัน

คนหนึ่งที่อยู่สุดของห้องน้องนอนหลับหันหลังให้ทุกคน
บนที่นอนของน้องไม่มีคราบเลือดก็เลยไปกับท่านรองประหลัด
ก็เลยบอกว่าน้องคนนั้นน่าจะไม่โดนอะไรน่าจะปลอดภัย
ก็เลยขอข้ามศพของน้อง เพื่อที่ไปอุ้มน้องคนข้างใน
ตอนนั้นน้องยังไม่ตื่นพอน้องน้องเห็นเห็นเราเข้าไปน้อง
น้องกำลังจะตื่นก็เลยรีบวิ่งไปอุ้มแล้วก็จับไหล่น้องซบ
น้องผู้หญิงผู้ชายครับ อายุประมาณเท่าไหร่ครับ น้องผู้หญิง

คือที่ไปอุ้มนั้นหลังจากที่คนร้ายก่อเหตุแล้วใช่ไหม
เห็นแล้วเขาออกไปแล้ว